ขับมาดีไฟลุกท่วมล้อค่ะ

ให้เขาจอดรถแล้วก็ดับไฟกันค่ะ
จ่อให้มันตรงอะพี่รวยจ่อไม่ตรง
นี่คือช่วงเกิดเหตุเลยคุณผู้ชมค่ะ
รถบรรทุกคันนี้เนี่ยไฟไหม้ที่ล้อหลังฝั่งซ้ายนะคะ
ควันเริ่มขโมงเลยถ้าคุณผู้ชมดูจากคลิปเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านใกล้กันก็ต้องช่วยกันเอาถังดับเพลิงมาสกัดไฟ
อีกฝ่ายหนึ่งก็ประสานรถดับเพลิงของเทศบาลมาช่วยกันฉีดน้ำสกัดค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทขาออก
หน้าร้านขายยางรถยนต์ที่ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ
คนขับรถบรรทุกคันนี้คือนายพิชิตชัยเขมบาลนะคะ
เล่าบอกว่าเขาขับรถคันนี้ไปส่งไม้ที่อำเภอคลองใหญ่
กำลังจะขับกลับลานไม้แม่ค้าขายไก่ย่างตะโกนบอก
ไฟไหม้ไฟไหม้ที่ล้อรถเขาก็มองกระจกข้างโอ้โห
เห็นกลุ่มควันลอยออกมาจากรถค่ะก็จอดทันที
พนักงานของร้านขายยางรถยนต์นะคะก็รีบวิ่งถือถังดับเพลิง

นี่แหละค่ะก็โชคดีที่อยู่ในเขตชุมชนนะคะ
เนี่ยค่ะก็คาดว่าเกิดจากผ้าเบรกติดล้อ
มันก็เลยเกิดความร้อนแล้วก็ลุกไหม้ขึ้นมาค่ะ